Dragonfly คือ เกี่ยวกับอะไรครับ ใช่
ก็เป็นโปรเจกต์ที่ส่งเสริมให้ความเท่าเทียมกัน
ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ แล้วก็เจ้าของโปรเจกต์ก็เป็นญาติเป็นลูกพี่ลูกน้องผมเอง
พี่แพมก็เป็นไอเดียที่ดีมากที่ลุกขึ้นมาทำการ

ผมว่าก็จริงๆประเทศไทยก็เป็น ที่ความเท่าเทียมมาไกลมากแล้วนะฮะ
คือแบบว่าเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นผู้หญิงเก่งๆ มากมายในในทุก sector ของอาชีพ
ว่าจะเป็นอาชีพอะไรที่สมัยก่อนอาจจะเป็นดูเป็นอาชีพผู้ชายจ๋าๆ
เดี๋ยวนี้เราก็มีกัปตันหญิงมีวิศวะหญิงมีทหารหญิงอะไรอย่างนี้ครับ

ก็คือ ไปกันเหมือนเดิม เพราะ เหมือน
เดิม ตอนนี้เตรียมไปถึงแล้วคะ ยังแผนเดิมครับ

ยัง develop อยู่อะไรเงี้ย แต่ ตอนนี้คือ เลิกมัน แน่นอน แล้ว ตอนนี้คือ มีอะไรที่แบบว่า เริ่ม แต่งงาน ยังไม่

กันเนาะ ตอนนี้ถามว่าเตรียมงานได้กี่
เปอร์เซ็นต์แล้วครับ กี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบ
คืออะไร ยังไม่ค่อยถึงไหนอะ

ช่วงช่วงนี้คือเดือนไหนครับ เป็นปี

แสดงว่าก็ต้องต้นเลยใช่ไหมว่าเราเตรียมเงินแล้วตอนนี้ ก็แถวๆนั้น

เขาอะไรเงี้ยครับ พอแบบใกล้ๆเลิกแต่ง

ครับก็ประมาณนั้น เห็นพาไปทงไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยฮะ เป็นปกติหรือว่ามากขึ้นกว่าเดิม ครับ คือจริงๆสมัย
ก่อนนะตอนตอนคบกันใหม่จะได้

คือแบบมันด้วยตารางงานด้วยอะไร

ล่าสุดก็คือพาไปไหนมามาไปไหนมานะฮะ ของเลยของผมเอง อ่า

ว่าพาพี่ศรีริต้าไปแบบประเดิมก

ครับ จริงแล้วว่าคู่เราหวานไหมครับ ก็ปกตินะครับ ใช่ แสดงว่าต้องมี
บอกรุกบอกรักกันทุกวันอย่างรูปคู่อื่นไหมคะ ก็

บอกออกสื่อ ครับ คุณโฟร์ท งานวิวาห์เห็นบอกว่าเชิญหกพันคนอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเอ่อเรื่อง

จะมีทะเลาะทะเลาะกันบ้าง ใช่ฮะ ก็ยังไม่เรียกว่าไม่

ถึงอยากได้อย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าแน่นอนต่าง

ก็เป็นจุดหลักแล้วก็เรื่องของจำนวนแขกด้วยที่ยังไม่ได้บอกสถานที่ตอนนี้เพราะว่า

คู่เราส่วนมากนี่ให้ให้ใครเป็นคนคุมไอคุมไอเดียคะ ก็คิดกันเอง

ทางลิต้าอยากได้อะไรอะไรเงี้ยครับ เราตาม
เขาซะมากกว่าหรือเปล่าครับ ก็ค่อนข้างตามใจนะครับใช่ นี่ขั้นแต่คนก็คาด
เออคนก็บอกว่าอุ้ยจะเป็นงานใหญ่ยะ งบ เยอะ อะไรอย่างงี้งาน ช้างอะไรเออหลายคนจะนึกว่าเป็นงานช้างงาน อลังการ ไม่ไม่ก็ก็เอาเหมาะสมเหตุ

เต็มที่นะครับงานนี้ ก็เอาแบบ

มันก็มีบ้าง
ปกติใช่ เรียกว่า รอกันต่อไป ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทราบ

เรียนเชิญพี่ๆทุกท่านนะน้องๆนะ

รบกวนรับบัตรไม่ได้

ครับ เพราะมันแบบว่าก็แบบ รายละเอียด

บั่นรอน ไปเรื่อยๆ ก็ทำอะไรที่

ใกล้ๆจะได้ไม่มาลนอะไรอย่างเงี้ยครับ